ที่เรื่องราวควันหลงของบรรยากาศการอำลาสนามนะครับ
อย่างเป็นทางการของสินทวีชัยในนามทีมชาติ
เมื่อวานที่เราถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันนะครับ
แล้วก็เป็นบรรยากาศที่ทราบซึ้งชื่นมื้นนะครับ
กับการตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตของสินทวีชัยครับ
แน่นอนครับหลังจากจบเกมครับก็เดินปรบมือนะครับรอบสนาม
พร้อมกับนักเตะทีมชาติชุดปัจจุบัน
ซึ่งสินทวีชัยนั้นก็ได้มีโอกาส ได้พูดคุยกับ
ความยินดีกับสินทวีชัย ธีราทรบุญมาทันเป็นหนึ่งในนั้นครับ
ซ้ายทีมชาติไทยก็บอกว่ารู้สึกดีใจที่ได้เล่นในนัดอำลาให้กับสินทวีชัย
แล้วก็ยอมรับว่าใจหายเช่นกันที่ผ่านมามีทั้งช่วงเวลาที่ดีแล้วก็ไม่ดี
ปะปนกันไปแต่ตัวเขานั้นเชื่อว่าแมชเกียรติยศนี้จะเป็นหนึ่งในความทรงจำที่ดี
ของสินทวีชัยและเขาก็จะไม่ลืมด้วย ส่วนสื่อบนอินสตาแกรมนะครับ
ของชนะทิพย์สงกระสินกองกลางทีมชาติไทยก็มีการโพสต์ภาพกับสินทวีชัย
รวมไปถึงภาพในระหว่างที่ตัวเองนั้นร่วมฝึกซ้อมก่อนลงเล่นเกมนัดล่าสุดที่เอาชนะตรินิดัดนะครับ
พร้อมข้อความบอกว่าขอบคุณทุกอย่างที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยนะครับ
เป็นเกียรติของผมมากครับเฮีย เช่นเดียวกับธีรศิลป์แดงดาครับ
ก็โพสต์ผ่านไอจีของตัวเองบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เล่นร่วมกับสินทวีชัย
และขอบคุณคำแนะนำดีที่มีให้ตัวเขาและทิ้งท้ายข้อความว่า
เคารพเสมอครับพี่ตีสินทวีชัยหาไทยรัฐนากุล
และอีกหนึ่งคนไม่เดินทางมานะครับกวินธรรมสัจจานันท์ประตูมือหนึ่งทีมชาติไทย
ก็บอกว่าเสียดายครับที่ไม่ได้มีโอกาสมาร่วมงานในครั้งนี้
แต่ก็ขอให้พี่ตีนั้นโชคดีกับเส้นทางในอนาคตรักและเป็นกำลังใจให้เสมอ